กำลังไล่ล่าแก๊งวัยรุ่นแสบแอบมาขโมยสายไฟฟ้า
สาย ไฟฟ้าฮะแล้วเขา ใช้วิธีการสาวสายไฟฟ้า อ่า ค่ะ
และเอาไม่ใช่เอาเมตรสองเมตรเอาห้าร้อยเมต

ชาวบ้านก็ตกใจเฮ้ยทำไมพัดลมดับทำไมไฟดับ
มีคนร้ายมากระตุกสายไฟ

คนที่มาเห็นเหตุการณ์คือคุณมานิดวรสิริ
บอกเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นหนึ่งกรกฎาคม
เหตุเกิดสะพานข้ามคลองพระองค์เจ้าชายานุชิต

รถวิ่งกันสนั่นหวั่นไหวทำไมคนร้ายถึงกล้าก่อเหตุขนาดนี้

จากนั้นได้ไปประมาณห้าร้อยเมตร

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจกำลังไล่เลียงรายละเอียดว่า

หลบหนีไปในพิกัดไหนกันแน่นะฮะ